เพราะว่าหลายคนเนี่ยทยอยเดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะฮะ
เพราะฉะนั้นพาไปดูเรื่องของสภาพการจราจรบนถนนสายเอเชียกันสักหน่อยนะครับ
คุณพลอยสจิฤทธิสินบอกว่าตอนนี้เนี่ยรถยังสามารถเคลื่อนตัวได้ดีนะคะ
แล้วก็บางช่วงยังสามารถทำความเร็วได้
เพราะฉะนั้นติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากถนนสายเอเชียบางปะอินนะคะ
ซึ่งคุณพลอยสจีรายงานมาจากจุดนี้เชิญค่ะ
ค่ะสภาพการจราจรนะคะบนถนนสายเอเชียค่ะ
จากภาคเหนือนะคะมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครขณะนี้นะคะ
ทางด้านหลังของดิฉันค่ะก็จะเห็นได้ว่ารถนะคะ
มีปริมาณมากนะคะแล้วก็ชะลอตัวเล็กน้อยนะคะ

ขณะที่บริเวณถนนพะหนโยธินนะคะ
จากภาคอีสานมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
ก็จะมีบางช่วงนะคะที่รถเกิดการชะลอตัวเช่นเดียวกันค่ะ
ซึ่งหากผ่านช่วงนั้นไปได้นะคะก็สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องตัวค่ะ
ค่ะสภาพการจราจรนะคะบนถนนสายเอเชียค่ะ
บนทางหลวงนะคะหมายเลขสามสิบสองค่ะ
ช่วงผ่านจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ

ขณะนี้นะคะการจราจรค่ะก็ยังคงเคลื่อนตัวได้ดี

แม้ว่าปริมาณรถของประชาชนและนักท่องเที่ยวที่ยังตกค้างจากเมื่อวานนี้
จะได้เริ่มทยอยออกเดินทางกันตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมา
จึงทำให้สภาพการจราจรบนถนนสายเอเชียเริ่มคึกคัก
แต่ก็ยังคงสามารถทำความเร็วได้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
ขณะที่ถนนบริเวณหลักกิโลเมตรที่หนึ่งตำบลเชียงรากน้อยอำเภอบางปะอิน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะช่วงเบี่ยงออกสู่ถนนพะหนโยธิน

รถนะคะก็ได้มีการชะลอตัวเล็กน้อยค่ะซึ่งหากผ่านพ้นไปนะคะก็สามารถเคลื่อนตัวได้ตามปกติ
เข้ากรุงเทพมหานครนะคะแต่ทางตำรวจ
มหานครค่ะก็ยังคงเคลื่อนตัวได้ดีนะคะและไม่เป็นที่กังวลใจค่ะ
เนื่องจากประชาชนบางส่วนนะคะได้ทยอยเดินทางนะคะ
กลับเข้าสู่กรุงเทพมหานครตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมา
แล้วก็ได้มีการวางแผนการเดินทางมาเป็นอย่างดีค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังได้มีการกำชับค่ะให้ตำรวจนะคะ
ช่วยกันสอดส่องดูแลไม่ให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคค่ะที่ทำให้การจราจรนั้นหยุดชะงัก
และเกิดท้ายแถวสะสมด้วยโดยเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ
มีปริมาณรถเดินทางกลับค่ะประมาณห้าแสนคัน
ซึ่งในวันนี้นะคะคาดว่าจะมีเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งแสนคัน
เป็นหกแสนคันค่ะ ด้านถนนพหลโยธินนะคะ
สายอีสานค่ะมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะคะ
ขณะนี้ค่ะการจราจรยังคงเคลื่อนตัวได้ช้านะคะ
ลับหยุดนิ่งชะลอตัวตามทางแยกทางร่วมแล้วก็ทางเข้าปั๊มน้ำมันค่ะ
โดยตำรวจทางหลวงนะคะก็ได้มีการเฝ้าระวังนะคะ
หากมีปริมาณรถเพิ่มมากขึ้นก็จะเปิดช่องทางพิเศษ
เพื่อรองรับจำนวนรถยนต์ที่เดินทางกลับเข้ามาทำงานวันแรกในวันพรุ่งนี้ทันที
ส่วนประชาชนนะคะที่ต้องการเลี่ยงรถติดค่ะ
ตำรวจเขาก็ได้แนะนำนะคะให้ใช้ถนนเส้นสายสามสี่เจ็ดค่ะ
อำเภอบางปะหันนะคะมุ่งหน้าไปยังจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
และถนนทางหลวงหมายเลขเก้านะคะสายสามสี่ศูนย์สุพรรณบุรีผ่านอำเภอบางปะอิน
มุ่งหน้าไปยังอำเภอบางบัวทองได้อีกหนึ่งเส้นทางค่ะ
แม้ว่าขณะนี้นะคะจะมีปริมาณรถค่ะเพิ่มมากขึ้นนะคะ
จากทางภาคเหนือนะคะมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะคะ
รวมถึงภาคอีสานนะคะมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครค่ะ
แต่รถนะคะก็ยังสามารถเคลื่อนตัวได้ดีไม่มีติดขัดค่ะ
โดยทางตำรวจเองนะคะก็คาดว่ารถนั้นนะคะจะมีมาเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็จะมีปริมาณมากขึ้นนะคะในช่วงค่ำของวันนี้ค่ะ พลอยสจีริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีค่ะรายงาน
จากบริเวณถนนสายเอเชียค่ะ ขอบคุณคุณพลอยสจีนะคะ เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งนะคะ
ช่วงค่ำของวันนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณพลอยสจีก็ยังคงเกาะติดบรรยากาศนะคะ
ติดตามเพิ่มเติมได้ในรายการไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ ค่ะ